คลิปหนึ่งนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือคาดว่าน่าจะเป็นคลิป
ซึ่งไม่เข้าใจเจตนาของคนโพสต์เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าถ้าดูจากในคลิปแล้วเนี่ย

น่าจะเป็นการติวกันค่ะ
ของคนที่เข้าไปเก็บสวยกับพ่อค้าแม่ค้าแผงลอยค่ะ

เขาจะไปจ่ายคู่กันเขาจ่ายแล้ว เออ อ่าผมจะติ๊กไว้ เอามึงก็ดูเดือนดิกูทำเดือนไว้ให้เดือนมิถุนาน่ะ โอ้โหมึงไม่ต้องไปติ๊กแต่กูทำไม่ให้ขนาดนั้นถ้ามึงไปติ๊กอีกก็แสดงว่า ไม่ใช่เรื่องแล้ว อ๋อ ไอ้หาร้านแมสว่าจะมาวันนี้หายไปเลยมึง แล้วเต้าหู้พรุ่งนี้ เต้าหู้พรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้วันจันทร์วันจันทร์ คอยจะไปเก็บ นั่นแหละ
มีร้านเหลือร้านลูกชิ้นทอดร้าน อ่าได้มากี่ร้านเมื่อกี้ ร้านส้มตำ
เมื่อกี้ป่ะเมื่อกี้ได้มา กี่ล้าน
คนกินได้มาร้านเดียวพอเขาไปจ่ายเข้า
ได้ได้ร้านเดียวที่เหลือเขาไปจ่ายแล้ว เออเขาไปจ่ายแล้ว ใช่คนนี้ไหม
คนนี้ไม่ได้เป็นคนเก็บแต่คนนี้ให้ให้เด็กมาเก็บอีกทีนึง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถ้าดูจากตอนต้นฟังเขาคุยกันในรถเนี่ยนะคะ
คือน่าจะเป็นการแอบถ่ายคนที่มาเก็บเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ซึ่งอาจจะเป็นการคาดว่าทนไม่ไหวหรือเปล่าถึงพฤติกรรมของหัวหน้า
ที่ไปเรียกเก็บเงินพ่อค้าแม่ค้าก็ลักษณะที่เราฟังเนี่ยก็จะประมาณว่า
คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยสั่งให้ผู้ชายคนนึงนะคะไปรับหน้าเสือไปเก็บเงินร้านค้าตรงนี้
แล้วก็มีการมาติ๊กมาสอนดูตรงนี้ร้านนี้ยังไม่มาเดี๋ยวมาพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้
คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถูกส่งมาที่ทีมข่าวของเราร้องเรียนบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่เทศกิจไปเรียกเก็บเงินจากพ่อค้าแม่ค้า
ที่ตั้งร้านแผงลอยบนทางเท้าช่วงตลาดหนามแดงตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก็อ้างว่าจะเก็บเป็นรายเดือนเป็นค่าขยะเดือนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วทุกวันที่สิบห้าเนี่ยก็จะมีคนมาเก็บเงินบางรายก็ไปจ่ายที่เทศบาลด้วยตนเอง
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามร้านตรงแถวนั้นซึ่งยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะ
มีคนมาเรียกเก็บเงินจริงเก็บทุกเดือนจะให้ผู้ชายเป็นคนมาเก็บแทนค่ะ เสียค่ะ เสียอยู่ด้านใน ทุกคนเลยเขามาเก็บใน อยู่อยู่นี่เขามาเก็บ ขนาดใบเสร็จเขายังไม่ให้เลย เสียให้ใครครับ
ชื่ออะไรครับที่มาเก็บ อันนี้คนไทยนะคะพ่อค้าแม่ค้าคนไทยแล้วก็มาเก็บเรียกเป็นบอกค่าขยะเดือนละประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อันนี้ตามที่เราได้ข้อมูลมานะคะก็เป็นลักษณะที่ ถูกร้องเรียนมา
ล่าสุดค่ะ นายวชิรเชษฐ์รุ่งธวัฒน์วงศ์นายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์นะคะ
ก็สั่งตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้วค่ะ ดูว่าคนที่ก่อเหตุเป็นเทศกิจของเทศบาลตามที่ถูกพาดพิงหรือเปล่า
ให้ตรวจสอบให้ข้อเท็จจริงปรากฏให้เร็วที่สุดเดี๋ยวรอข้อเท็จจริงนะคะจากการตรวจสอบนี้นะคะ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ขณะที่มีการบันทึกคลิปที่เป็นผู้ค้าคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเขาไม่รู้ว่าคนที่เผยแพร่คลิปนี้เนี่ยเจตนาเป็นยังไง
แต่ยอมรับว่าวันเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่เทศกิจของเทศบาลมาจุดที่มาตรงจุดที่มีการบันทึกคลิปจริง
แต่ว่าเป็นการมาจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย เนื่องจากมีผู้ค้าส่วนหนึ่งตั้งร้านค้าในจุดที่ห้ามตั้งค่ะ
ส่วนตัวเขาไม่ได้ถูกเรียกเก็บหรือว่าไม่ได้จ่ายสวยเพราะว่าเขาจ่ายค่าเช่าให้เอกชนเจ้าของพื้นที่ที่เขาไปตั้งร้านขายของอยู่แล้วก็เลยไม่มีปัญหาค่ะ
อย่างที่คลิปที่ที่ออกไปนั่นแหละ
เขาไม่ได้มาเก็บอะไร ไม่ไม่ไม่ไม่เขา

เราไปเช็คกับผู้ค้าอีกหลายราย
ก็ยืนยันว่าไม่ได้จ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่เทศกิจของเทศบาล
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็อนุมานว่าอาจจะเป็นปัญหาผู้ค้า

แต่ยังไงก็รอการตั้งการตรวจสอบของคณะกรรมการ
ที่ทางนายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์
ตั้งมาตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้นะคะ